ซึ่งก่อนหน้านี้น่าจะแบบอัดอั้นบั้นเอวกันมานาน

รวมถึงสี่สาวจาก สองพันสอง ราตรีค่ะ เบลวาวาแคทแล้วก็หญิงรัฐาด้วย
ล่าสุดนะกลับมารวมตัวกันเพื่อเตรียมคอนเสิร์ตใหญ่กลางเดือนกันยายนที่จะถึงนี้ค่ะ
ร่วมกับเพื่อนศิลปินชื่อดังมากมายเลยหลายคนคงได้เห็นภาพกันไปแล้วเนาะ
ซึ่งการมารวมตัวกันครั้งนี้ค่ะทั้งสี่สาวเนี่ยก็เผยว่ารู้สึกตื่นเต้นจริงแล้วก็มีความสุขทุกครั้งเลย
แต่ที่เซอร์ไพรส์ก็คงจะเป็นผลงานฮิตต่างที่ไม่ว่าผ่านไปกี่ปีกี่ปี
คุณผู้ชมค่ะอย่างต่ำมีสิบกว่าปีนะ แต่ว่าทุกคนเนี่ยยังร้องแล้วก็เต้นตามกันได้
แต่ว่าคอนเสิร์ตในครั้งนี้นะคะยังรวมตัวสมาชิกไม่ครบขาดไปหนึ่งคนคุณผู้ชมค่ะ
เมื่อกี้ไม่ได้พูดชื่อใครพี่เจนนี่ใช่นะคะแต่ปีหน้าสาวๆเขาก็แอบลุ้นเหมือนกันนะว่า คุณเจนนี่
ไม่แน่อาจจะได้เห็นแบบสองพันสองราตรีแบบครบทีมไปเลยจ้า นี่
ไม่น่าเชื่อ เวลาผ่านไปเร็วมาก
เร็วเกิน พี่ทำได้ยังไงพวกพี่ก็ก็ต้องใช้เพลงเก่าหากินไป
คนก็จะไม่ได้ลืมเรา คนก็จะไม่ได้ลืมเรา
คือต้องขอบคุณทุกคนด้วยเพราะว่าแบบ ไม่คิดว่าจะอยู่ ทุกยุค ค่ะ ใช่ขอบคุณทุกคน ยาวนานขนาดนี้
หวังว่า หวังว่า สี่สิบ ปีแกรมมี่เนาะ ให้ความหวังด้วย
ฉันจองเป็นพี่แคท เออก็ได้เธอเต้นใช่ไหมฮุลลาฮุลลาอะไร นี่เย่เย่ทุกเวลา ชอบอันเนี้ยเฮเละเลวุงกา สู้กันหน่อยสู้กันหน่อย ในงาน

สวัสดีเจ้าสวัสดีเจ้ากินข้าวเช้าแล้วกา
หวนจับไมค์ครั้งนี้ทำเอาสาวลานาทั้งตื่นเต้นแล้วก็ดีใจค่ะ
บอกว่าขอบคุณแฟนที่ยังจำเพลงฮิตของเธอได้
แม้จะผ่านมาเกือบยี่สิบปีแล้วนะ
ปากแดงๆจะไว้ใจได้กานี่ ไว้ใจได้กา เขางี้ ขอบคุณที่นึกถึงกันตลอดเวลาก็เป็นที่ปลาบปลื้มมากๆเลยเมื่อไหร่ที่ได้เจอแฟนเพลงที่
สาวนาตาลีพูดชื่อนาตาลีหลายคนอาจเอ้ยอะไรนาตาลีคนไหนคุณผู้ชม
มาลึกกึกกึยมาลึกกึกกึยมาลึกกึกกึยเฮ้ นี่ไงนี่ไง นี่แหละ

ถ้าสมัยนี้ก็ต้องโอมสิทธิ
เชอรี่โอ๊ยโอ้ยก็เกยก่อน
มันคนละมนต์กันเชอรี่จ๋า

ตัวเธอก็ไปทุ่มเทให้กับการเรียนที่ต่างแดนค่ะ

ด้านกราฟิกดีไซน์อ๋อนะคะ

พร้อมประกาศบอกว่าหนูคัมแบ็คแล้วค่ะ

จริงหายไปก็พอกับที่ออกเทปแหละค่ะ
ใช่ยี่สิบนะจริงๆยี่สิบ
อย่างคราวที่แล้วที่มีมันก็เป็นแค่รับเชิญนิดนึง
ก็ประมาณเก้าปีได้มั้งคะที่มีคอนเสิร์ต
ติดต่อได้แล้วงานค่ะตอนนี้ใช่
ไม่ได้มีปัญหาแค่ว่าช่วงก่อนอันนี้อาจจะไม่อยู่ไม่เป็นที่นิดนึง

แล้วเมื่อกี้เห็นเข้ามากันยกใหญ่
ฉันเห็นอีกหนึ่งสาวสะดุดตาไม่แพ้ใครเลยนะ
ยุคเก้าศูนย์ก็ยืนหนึ่งยุคนี้ก็ยังสวยเปี๊ยะปังอยู่นะคะ

หายหน้าหายตาไปพักใหญ่นะคะสำหรับพี่นัทมีเรียล่าสุด
ตัวก็มาร่วมงานแถลงข่าวเพื่อเตรียมตัวขึ้นเวทีคอนเสิร์ต
อย่างที่บอกไปเอาใจแฟนยุคเก้าสิบค่ะ
หลายคนเห็นเซอร์ไพรส์นะผมทรงใหม่
พี่นัทบอกว่าอยากจะเปลี่ยนลุคให้ตัวเองบ้างค่ะ
เบื่อกับลุคเดิมผมยาวมานานแล้วนะคะ
แต่งานนี้ดูเหมือนว่าลุคผมสั้นที่ได้มาเนี่ย
ไม่ได้แค่ถูกใจตัวเองนะคะคุณค่ะ
ถูกใจใครด้วยหวานใจพี่อ้ำอภิญาตค่ะ

ถึงกับเอ่ยปากแซวเรียกพี่นัทว่าหนู
หนูจ๋าหนูจ๋า ไปฟังกันหน่อยค่ะ ตัวเล็กเลย
อยากตัดให้มันเป็นบ๊อบขึ้นมานิดนึงก็
ก็ลองดูค่ะลองเปลี่ยนดูว่า
ก็สนุกดีนะแล้วว่าพอผมสั้นมันแต่งตัวง่าย
สีแดงไม่เคยทำเลยนะคะนี่คือครั้งแรกในชีวิต

เขาก็แบบเอ้าหนูอะไรอย่างนี้

ไม่เมื่อกี้ก็พยายามทำผมตัวเองให้เหมือนพี่นัทอยู่ไง
เก็บอย่างนี้แล้วมันเป็นเทรนด์ใหม่ที่เขามีสีข้างในนี่